สวัสดีครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองของเราในรอบต่อไปก็คือหลังกลางสัปดาห์นี้แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะยาวไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้านะครับแต่แน่นอน การที่มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องเตือนกันหน่อยก็คือความแปรปรวนสภาพอากาศฝนฟ้าคะนองครับมีโอกาสเกิดขึ้นในหลาย

ระยะนี้ใครที่จะออกเดินเรือก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับส่วนนี้เป็นบริเวณความกดอากาศสูงสีฟ้าครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับสีฟ้านี้จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราแน่นอนครับการที่เข้ามาปะทะกันระหว่างความชื้นที่ตอนนี้เข้ามาปก
จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นได้บริเวณตอนกลางประเทศนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งปัจจัยครับปัจจัยว่าเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมนี่คืออากาศเย็นที่แผ่ลงมาจะสังเกตว่าสีม่วงเนี่ยนะครับแผ่ลงมาถึงนี่เลยนะครับนี่คือช่วงวันที่เก้านะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงทีเดียวแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าตรงนี้ครับคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกคือฝั่งพม่านะครับสูงจากพื้นดินห้ากิโลเมตรอยู่บนพื้นดินอาจจะไม่รู้สึก
จะสังเกตว่ากระแสลมตรงนี้เนี่ยนะครับจะค่อยๆพัดเข้ามาปกคลุมตอนบนของไทยแล้วก็ค่อยๆเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับช่วงแรกจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวครับหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่คือวันที่สามนะครับถ้าหากคุณผู้ชมดูสีเขียวคือความชื้นที่ทำให้เกิดฝนสีฟ้าคืออากาศหนาวนะครับหลังจากนี้จะสังเกตว่าสี
เขียวๆเนี่ยนะครับจะค่อยมีการม้วนวนเข้าสู่บริเวณอ่าวเบงกอลนะครับแล้วก็มีการตวัดขึ้นไปปกคลุมเมืองไทยของเราแบบนี้นะครับนี่จะสังเกตว่าค่อยๆเข้ามามีบทบาทดังนั้นช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดครับฝนจะเพิ่มมากขึ้นเจ็ด แปด เก้านะครับหลายจุดหลายพื้นที่ก็ต้องระวังหลังจากฝนหมดไปสีฟ้าเข้ามาแทนครับคือความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันนี่คือ
ที่จะต้องเตรียมรับมือต่อไปอย่างที่บอกนะครับบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้ และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์